เป็นแบบรายเดอร์ขี่รถมาส่ง

ที่เขามาแบบจิตอาสา

คุณพี่ทหารส่งให้ถึงที่เลยครับ
ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ไปไหมครับมอเตอร์ไซค์ ใครจะไปเชิญครับไกลหรือไกล

ที่จะไปมอบให้กับพี่ทหารลายพราง
บกที่สามสิบเก้ากองทัพภาคที่สาม

นำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
คือมันมีมากมายหลายครอบครัวที่เดือดร้อนจริง

บางครอบครัวที่พี่ทหารเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้

ครอบครัวของนางสาวสายุดดีดน้อย
ครอบครัวนี้อยู่กันถึงแปดคนนะครับ

คุณดูภาพสิครับ ปัจจุบันนี้บอกเลยว่าเดือดร้อนเพราะว่าไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัว
เนื่องจากเธอนั้นตกงานฮะ

เอาล่ะยังไงซะสถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับไปทำงานต่อ
แต่ช่วงนี้ก็ได้พึ่งพาน้ำใจจากคนแถวนั้น
รวมไปถึงคุณพี่ทหารที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งอาหารได้ถึงที่
เท่านี้ยังไม่พอยังมีครอบครัวหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูครับ
เป็นครอบครัวของนายเครื่องแก้วกำพระชาวพิศนุโลกเหมือนกันแหละ
เขาเนี่ยอาศัยอยู่กับลูกสาวอายุยี่สิบปีและหลานชายอายุสามขวบ
กับอีกสองเดือนที่บ้านคนคนนี้เขามีอาชีพค้าขาย
แต่ต้องหยุดขายไปเนี่ยได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
ที่มันยังระบาดอยู่ก็ขาดรายได้ในช่วงนี้
พี่ทหารเขาก็ไปส่งกำลังใจให้ถึงที่
ส่งอะไรให้บ้างข้าวสารอาหารแห้งอุปกรณ์ยังชีพ

เอ้าไม่ได้มีแต่พิศนุโลกนะคุณผู้ชมนะ

เพราะพี่ทหารเขามีอยู่ทั่วประเทศไทยอยู่แล้ว

เป็นไงมากันเป็นกองทัพ

ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้ครับ
โอ้โหมาเป็นแก๊งมาเป็นขบวน
มีการประกาศด้วยนะให้ประชาชนแถวนั้นก็ได้รับทราบว่า
ต้องตกใจ ใช่ไม่ต้องตกใจนะ
สิ่งที่ทำอยู่คือมาช่วยเหลือประชาชนที่
เดือดร้อนผู้ยากไร้คนเท่าคนแก่

เป็นทหารจากกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบ
หรือว่าเรียกสั้นรอสิบหกพันหนึ่งของร้อยเอ็ดนั่นแหละครับ
แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผู้ด้อยโอกาส
ผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโค
วิดสิบเก้า นี่ไงมันเป็นข้าวกล่อง
เออเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่
เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดอีกด้วย
เห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะคือหลายหน่วยงานแหละ
ผมขอชื่นชมจริงทั้งหน่วยงานทางการแพทย์
หรือว่าหน่วยภาคเอกชน คือภาครัฐภาคเอกชน

พี่ตำรวจพี่ทหารเขาก็ช่วยเหลือประชาชนนะครับ

เห็นแบบนี้ก็ชื่นอกชื่นใจนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า